ในช่วงนี้มาดูเรื่องอารมณ์ของการแข่งขันกันบ้าง

ไม่ใช่คู่มวยที่ไหนเป็นคู่วัวชน
เรียกง่ายเลยเจ้าดำกับเจ้าแดง
โอ้โหคู่นี้เขาบอกว่าเดิมพันเนี่ยนะครับ
ล้านเงินห้าสิบล้านนี่ไปซื้อบ้านหรู
รวยใหญ่ได้เลยนะรวมไปถึงรถซุปเปอร์คงซุปเปอร์คาร์แต่ว่านี่เขาเอามาเป็นเงินเดิมพันกันสำหรับ

ได้ยินแต่เสียงกรี๊ดแบบนี้ผมนึกว่า
คนที่มาเชียร์มาดูการแข่งขันวัวชน

นี่ได้ผลชนะแล้วนี่แหละครับ
วัวชนถ้าวัวตัวไหนมันวิ่งหนีไปอีกตัวน่าจะชนะ
เจ้าดำชนะไงแต่ไปดูกันหน่อยนะครับ
ลีลาการต่อสู้เป็นอย่างไรครับ

สำหรับการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ
ที่สนามกีฬาชนโคนานาชาติอำเภอรัฐภูมิ
จังหวัดสงขาและนับเป็นการแข่งขันคู่ประวัติศาสตร์แห่งปีนะครับ
เป็นของวงการวัวชนของภาคใต้เลยทีเดียว
เป็นการแข่งขันระหว่างโพแดงหนึ่งในเขา

ของนายอัตภพลเติมพงศ์หรือว่านายเช่า
เล่นในบ้านตัวเองที่จังหวัดสงขลา
เขาบอกว่าสถิติของเขาไร้ภายชนะรวดห้าครั้ง
ปะทะกับโคนินแสบเพชรทองแท้หรือว่าเจ้าดำ
เจ้าดำวังนาตัวสีดำนี่แหละ

เป็นวัวของนางสาวสุภรัฐทองแป้น
ซึ่งก็ครองสถิติชนะมาห้าไฟล์รวด

เป็นศึกไร้ภาย เป็นแชมป์ไร้พ่ายมาเจอกันเออ

เซียนวัวในภาคใต้ก็เฝ้ารอชมลีลาการต่อสู้ของวัวคู่นี้
เงินเดิมพันเนี่ยเขาบอกว่าข้างละสิบล้านบาท
ตอนแรกรวมแล้วยี่สิบล้าน
อกจากนี้มันยังมีเงินเดิมพันนอกบ่อนของเซียนวัวอีก

ไม่ได้สนับสนุนการพนันแต่อย่างใดนะครับคุณผู้ชมครับ

ก็มีเซียนวัวชนทั้งในจังหวัดสงขลาและทั่วทั้งภาคใต้
รวมถึงมีนักการเมืองท้องถิ่น

รวมไปถึงนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียและสิงคโปร์
เข้าชมการแข่งขันในครั้งนี้นับพันคน

ไม่เคยแพ้ใครมาก่อนนั่นเองอย่างที่บอก

ก็ได้ผลก็คือเป็นเจ้าดำที่ชนะไป
คือดูแล้วมันอาจจะเป็นภาพที่โหดร้าย

คือพออีกตัวเนี่ยเห็นท่าไม่ดีจะยอมแพ้วิ่งหนีไป

ตัดสินผลแพ้ชนะจะออกทันทีนะครับ
จะไม่มีการสู้กันจนถึงขั้นเสียชีวิต
เพราะว่าเขามีกฎหมายห้ามเอาไว้อยู่นะครับ
แล้วก็การชนโคเนี่ยถือว่าเป็นกีฬาและประเพณีพื้นบ้านของทางภาคใต้
นับเป็นอีกหนึ่งกีฬาสีสันที่ได้รับความสนใจจากประชาชนเป็นอย่างมาก
และการแข่งขันชนโคก็จัดขึ้นภายในสนาม
ที่ได้รับอนุญาตโดยถูกต้องตามกฎหมายด้วย

ค่ะ และที่เรานำเสนอให้ดูนี่ก็เป็นเรื่องของการละเล่นประเพณีพื้นบ้านภาคใต้นะคะ
ไม่ได้มีเจตนาที่จะให้เห็นความรุนแรงของการทารุณกรรมสัตว
บางคนก็ไม่ได้ชื่นชอบการทารุณกรรมสัตว์แบบนี้
แล้วเรื่องของรายได้เนี่ยเขาเอาไปช่วยผู้ที่ประสบอุทธกภัยภาคใต้
แล้วก็ให้เด็กนะไม่ได้ชนกันเล่นหรือว่า